คุณผู้ชมคะยังจำเหตุการณ์เรื่องของพ่อตาที่ก่อเหตุโหด
เอามีดไปฟันขาลูกสะพ้ายเหมือนกับไม่ถูกไม่ชอบหน้ากัน
แล้วยังจุดไฟเผาแบบทั้งเป็น
ทีนี้ล่าสุดคุณผู้ชมคะมันก็มีความคืบหน้าว่า
มีการส่งศพนะคะของลูกสะพ้ายรายนี้กลับไปที่บ้านเกิด
ลองไปดูบรรยากาศตอนที่เขาเห็นศพเลยค่ะ
คนที่นั่งอยู่ตรงนั้น
เกาะกำแพงแล้วร้องไห้จะขาดใจ
ตอนที่เห็นศพของนางสาวนรมนเกรดแก้ว

นั่นก็คือคุณยายนะคะคุณผู้ชม
คุณยายนี่แหละเป็นคนเลี้ยงนางสาวนรมนคนตายมาตั้งแต่เล็ก
ยายเห็นศพของหลานเนี่ยเข่าซุด
เอาแต่ร้องไห้เกาะกำแพงอยู่แบบนั้น

ว่าหลานสาวเนี่ยถูกฆ่าเผาตายทั้งเป็นอยู่ในขนำที่นครศรีธรรมราช
ศพถูกเคลื่อนย้ายมาที่สำนักสงฆ์กันตังใต้ที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
ญาติและพระสงฆ์ช่วยกันจัดทำพิธีเตรียมสถานที่ตามความเชื่อค่ะ
แม่ของนางสาวนรมนคนตายชื่อนางมนทิพย์เกตแก้วอายุห้าสิบสองปี
แม่เล่าแบบนี้บอกว่าแม่น่ะมีลูกห้าคน
นรมนคนตายเนี่ยเป็นลูกสาวคนที่สาม
ปกตินิสัยร่าเริงนะแต่เขาจะเป็นคนเงียบ
มีปัญหาอะไรไม่ค่อยได้พูดคุยกัน
เห็นว่าบางทีก็มีไปพูดคุยกับน้องบ้างเล่าให้น้องฟังบ้าง
แต่ส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยพูดอะไรกับใครเหมือนจะเก็บกฎมากกว่า
ส่วนลูกเขยเองเอาจริงไม่เคยเจอไม่เคยพูดคุยกันนะ
เห็นว่าตั้งแต่คบกับลูกสาวมาเนี่ย เจ็ดแปด ปี
เอาแค่หน้าตาของพ่อของลูกเขยหรือพ่อตาเนี่ย
ยังไม่รู้ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำ
ไม่รู้กระทั่งว่าบ้านเขาอยู่กันที่ไหนแล้วก็ไม่เคยไปด้วยแม่บอกนะคะ
แม่พูดด้วยว่า หลังเกิดเหตุมาแบบนี้ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่ออกค่ะ
อยากให้ประหารชีวิตพ่อตารายนี้อย่างเดียว
เพราะถ้าปล่อยออกมาก็คงทำนิสัยแบบเดิม
ที่ผ่านมายอมรับไม่ได้ติดต่อกับลูกสาวเนี่ยมาประมาณหนึ่งปีแล้ว
หลังจากที่ลูกสาวไปอยู่บ้านสามีประมาณสักสี่ห้าปี
ตอนนั้นเนี่ยปีกว่าก็ไม่เห็นจะติดต่อกลับมาหาแม่เลย
ก่อนหน้านี้ลูกกลับมาบ้านนะเห็นมาเลือกตั้งอบต.
แต่ก็ไม่ได้พูดหรือว่าเล่าหรือว่ามีปัญหาอะไร
ไม่ได้บอกด้วยว่ามีปัญหากับแฟนหรือกับพ่อตาหรือเปล่า
เพราะลูกสาวเป็นคนเงียบค่ะ
หลังเกิดเหตุเหรอถามว่าจะพูดคุยกับลูกเขยอีกไหม
แม่บอกคำเดียวเลยไม่มีอะไรต้องพูดกันแล้วค่ะ
ถ้าเกิดว่า เขารับรู้ได้นะบอกว่าโทษนี้อยากให้ประหาร จริงๆถ้าออกมาก็ ยังใช้นิสัยอย่างนี้แหละ
เพราะเขาก็เพิ่งออกมาจากเรือนจำ
ไม่ได้มันบอกว่ายังไงนิสัยสัตว์ไม่ใช่คน
ไม่ใช่มนุษย์ ที่ทำกันได้อย่างนี้ โหดร้าย แม่ถือว่าโหดร้ายมาก
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็เลยส่งคุณปิยชาติไปดูค่ะ
ไปดูสถานที่ตอนจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งตรงนั้นน่ะก็เป็นขนำ
ซึ่งเป็นขนำที่ถูกไฟไหม้เสียหายหมดแล้วนะคะไม่มีใครอยู่
ข้าวของส่วนใหญ่ก็แน่นอนแหละถูกไฟไหม้เผาดำเป็นตอตะโกเนี่ยแหละค่ะตรงนี้แหละ ทีนี้ก็มีโอกาสได้ไปคุยกับเพื่อนบ้านค่ะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามชื่อนางแจ้งปานมา
โอ้คุณยายแจ้งเนี่ยอายุแปดสิบปีแล้วนะคะอายุเยอะแหละแต่ยายก็เล่าให้ฟังหมดเลยนะยายบอก คนตายนรมนน่ะเห็นมาอยู่กินนะกับลูกชายของบ้านนี้เป็นสิบปีแล้วแหละ
แต่แทบไม่เคยเห็นเลยนะ พ่อผัวจะด่าตอบโต้อะไร
วันเกิดเหตุตอนนั้นยายกำลังนั่งปอกผลหมากอยู่หน้าบ้าน
ได้ยินอีกเหมือนเดิมคนตายนางนรมนน่ะด่าพ่อผัวอีกแล้ว
ก่อนที่จะมีเสียงของตัวพ่อผัวเนี่ยตะโกนเสียงดังออกมาว่าเผาซะเลยไหม
จากนั้นไม่นานเห็นไฟลุกไหม้ขึ้นตรงขนำค่ะ
ทีนี้ยายแจ้งยังบอกแบบนี้ด้วยนะคะที่ผ่านมาชาวบ้านเอือมระอากับครอบครัวนี้เพราะอะไร
เพราะผู้ก่อเหตุที่เป็นพ่อผัวเนี่ยชื่อในเล็กนะคะไม่ทำมาหากินเอาแต่กินเหล้า
ส่วนลูกชายกับลูกสะพ้าย ก็พอๆกัน

ตัวผู้ก่อเหตุก็ถูกลูกชายทำร้ายจนบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลมาแล้ว
คิดว่าเรื่องพวกนี้อาจจะเป็นความแค้นสะสมจนก่อเหตุค่ะ
คือคือทั้งคู่เองก็มีปัญหากับพ่อมาโดยตลอด มัน

สามบาทนะใครไม่ยุ่งมันมันมันมันเหมือนกัน พอๆกันอะไร พอๆกัน
พอกันนะ ทำงานทำการไหม ไม่ทำอะไรกัน

เราก็ต้องไปถามหลายๆคนนะจะได้ได้ข้อมูลเพิ่มเติม

นางวิลาบค่ะมูสิมูลอายุห้าสิบห้าปี
เป็นเพื่อนบ้านอีกคนที่เล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวในเล็กเนี่ยก็คือพ่อผัวคนนี้แหละค่ะ

หลังจากที่ภรรยานะก็มีการแยกทางกันไปกับภรรยาค่ะ
แล้วลูกสะพ้ายต่อมาก็มาอยู่ในบ้านหลังนี้
เห็นมีปัญหาครอบครัวตลอดเลยนะ

ก่อนหน้านี้ตัวผู้ก่อเหตุในเล็กนะคะ

ไปเผาย่าหลังบ้านแล้วไฟมันลามไปไหม้สวนของชาวบ้านเขา
ออกมาผู้ก่อเหตุก็มาเล่าให้ฟังว่า
อยู่ในคุกสุขสบายกว่าอยู่ข้างนอกอีกนะ

เพิ่งออกจากคุกล่าสุดก็คดียาเสพติดเมื่อสามเดือนที่ผ่านมานี่เองค่ะ อยู่ข้างนอกมันอดไม่มีจะกินนะ ลำบากลำบากจนไม่มีจะกินบาง คือคือลำบากนะบอกคือคนไม่คนไม่ทำงาน มันก็ลำบากไงลำบาก ก็พูดบางครั้งก็สี่ห้าวันไม่ได้เขาเคยอด กี่วัน
อืมทีนี้ความคืบหน้าทางคดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เราก็คงอยากจะรู้แหละว่าตำรวจจะไปตั้งข้อหาในเล็กยังไงบ้าง
คือกลายเป็นแบบนี้คุณผู้ชมคะ
ตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
คือตอนแรกมีการตั้งข้อหาไปแล้วจากเรื่องของการฆ่าผู้อื่น
แต่กลายเป็นมาเปลี่ยนข้อหาในเล็กเนี่ย

ฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือโดยกระทำการทารุณโหดร้าย
และข้อหานี้มีโทษสถานเดียวคือประหารชีวิตค่ะ
สาเหตุตำรวจบอกว่าที่เปลี่ยนข้อหา
เพราะให้ข้อมูลมีข้อมูลจากผลชันสูตร
ของคนตายนางนรมนนางสาวนรมนว่า

เขาตายจากการถูกเผาแบบทั้งเป็นนะคุณคิง ครับ
ไม่ได้มีการเสียชีวิตก่อนที่จะเกิดการเผาหรือไฟไหม้
เพราะมีพยานได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือด้วยค่ะ
ในเล็กพอส่างเมาก็ยอมรับสารภาพเลยว่าเขาทำจริง
และเขายังบอกด้วยว่าเขาสะใจค่ะ
ตำรวจนำตัวส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวานนี้

ล่าสุดถูกส่งตัวไปเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชแล้วด้วยค่ะ
โหดมากเลยนะคะข่าวนี้